เรื่องนี้หน่อยค่ะถ้าคิดจะทำไม่ดีเนี่ยนะคะก็ต้องตระหนักเอาไว้หน่อยนะคะ
สมัยนี้เนี่ยมีคนเห็นนะคะมีการจับภาพเอาไว้ได้ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาทำมือถือตกกลางถนน
ก็ก้มเก็บของเขาถอยมอเตอร์ไซค์มาเก็บของเขา
มีคนเห็นนะคะว่าคุณทำแบบนั้นนะคะ

ล่วงแล้วโทรศัพท์

เห็นเห็นนี่ไง
นี่ดูเมียมันเห็นนะเห็นนะเมียมันก้มมอง

ว่า

เออรถเมย์บังพอดี
คือถอยถอยมอเตอร์ไซค์ไปเก็บมือถือเขาไม่กลัวรถเลยนะ
กินไปอีกเลนหนึ่งเลย แล้วก็ไม่อายด้วยว่าคนอื่นจะเห็นว่าเก็บของที่ไม่ใช่ของตัวเอง

แต่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ค่ะ
คือเขาใช้เวลาทำตรงนี้ไม่ถึงสองนาทีนะคะ
แต่อันนี้มันจะติดตัวไปตลอดชีวิตเลยนะคะ

เขาบอกตอนนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงาน
แล้วมันมีสายโทรเข้ามาก็เลยหยิบมือถือมารับสายเสียบหูฟังอยู่
แล้วพอใส่กระเป๋าไปเนี่ยคือกระเป๋ามันขาดเขาก็ไม่รู้
มือถือล่วงลงไปมารู้อีกทีนึงสัญญาณมันหายไป
ก็รู้เลยรู้ว่าโทรศัพท์เรามันล่วงไปแล้ว
เขาจะยูเทิร์นมาเอาแต่พอกลับมาเนี่ยไม่เจอแล้วนะคะ
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สอนอดุสิตค่ะ
ผมหาโทรศัพท์ไม่เจอแล้วผมก็วนเลยวนตอนนั้นเลย
อืมวนมาหาตอนนั้นเลยคือห่างกันแค่ประมาณครึ่งนาทีหรือนาทีหนึ่งนี่แหละครับ อืม

กลับมาดูปุ๊บผมจะแล้วก็ไฟแดงตรงที่ผมติดอะทีแรกอะ ค่ะ
มันติดไฟแดงอีกรอบนึงใช่ไหมแล้วคนคนที่เอาอะเขาติดไฟแดง

เขาเขียวแล้วผมก็ผ่านเขาพอดีครับ

ผมก็เลยไปวนหาตรงนั้นประมาณสามสี่รอบ
แล้วก็ไปไปที่ป้อมไปยืมโทรศัพท์ตำรวจโทร
จะยังไงต่อดีค่ะเขาไปแจ้งความแล้วนะคะ
แล้วก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
ปัจจุบันกล้องวงจรปิดมีเป็นตาสับปะรดครับ
ไปเจอของใครเข้าถ้าไม่เอาส่งให้เจ้าหน้าที่
เป็นแบบนี้ซะเปล่านะครับ